ปีหน้าเมื่อคืนนี้คุณผู้ชมเรียกว่าขาเผือกกระตุกต่อมกันเลยทีเดียว

นี่ไงอดีตเด็กในสังกัดน้องเปล่ากิ่งการโพสต์แบบนี้คุณผู้ชม
โพสต์ทำเอาแบบชาวเน็ตงงไว้มันเกี่ยวพันกันหรือเปล่านะคะ
โพสต์แคปชั่นบอกว่านี่เลยนะคะเชื่อพี่หรือยังเด็กนี่
มันสัมพันธ์กันหรือเปล่ากับเรื่องของเจนี่
ใช่ทำไมจังหวะมันโอ้โหมาพร้อมเดียวแบบจังหวะเดียวกันเลยนะคะ
เรียกว่า โลโก้ของรายการนี้ฉันชอบมากนะคะรายการฟ้ามีตาค่ะ
นี่แบบนี้เลยนะคุณผู้ชมซึ่งนะคะอย่างที่รู้กันนะคะ
รายการนี้เป็นรายการที่นำเสนอแง่คิดเรื่องบาปบุญคุณโทษว่ากันไปนะคะ
คอมเมนต์ต่างก็โอ้โหสนุกสนานนะต้องใช้คำนี้
เพราะว่าโพสต์ฟาดขนาดนี้คนก็แบบโหฟาดไปแล้วหนึ่งนี่
นะจ๊ะรอดูนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะ แล้วเด็ก
ว่าถ้าเป็นคนฉีกสัญญาเองแล้วอีก สามสี่ ปีจะทำมาทำมาหากินด้านนี้ไม่ได้
อันนี้ไม่มีแล้วนะเป็นอิสระโดยสมบูรณ์
ถูกต้องแล้วค่ะเรื่องนี้มันแซ่บเนาะ
แต่มีแซ่บยิ่งกว่าเรื่องนี้คุณผู้ชมค่ะ